ขึ้นชื่อในเรื่องของความเหวี่ยงวีน
คุณดวงตาตรงกับมณี

เลยไม่น่ากลัวเลยน่ากลัวมาก

มัวเมาเสพสมจนสมสั้น
มีอารมณ์ในทุกขณะ
ผมไม่ตรงหน้าไม่ใช่

ผัวเขาไม่มีชีวิตก็ติดกันมาอย่างนี้

ขอโทษทีพูดอย่างนี้เอาอีกแล้ว

ประกาศฟ้าประกาศดินให้เขารู้